เมื่อคืนเกิดเหตุวุ่นวายกันหน้าโรงแรมดังกลางเมืองสุพรรณบุรีนะ
เพราะว่ามีแฟนคลับของน้องเป่าปาวลี

แต่เรื่องนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับน้องเปล่าหรอก
แต่เกี่ยวกับคนที่มาขายบัตรคอนเสิร์ตให้นะฮะ

คอนเสิร์ตการกุศลคนดีศรีสุพรรณ

แต่ว่าหน้าบัตรมีภาพของน้องเป่า

โอ้โหพี่ป่าน้าอานต่างถิ่นต่างอำเภอเนี่ย

ปรากฏว่ามาถึงอ้าวไหนเวที
ไหน ที่จัดคอนเสิร์ตไหนละศิลปิน ไม่มี
ไม่มีฮะเขาเลยมารวมตัวกัน

เพื่อที่จะให้จัดการคนจัดงานนะครับ

ฮะ

ครับมาดูเลย ไหมขอสำเนาได้ไหม เพราะไอ้งานนี้เขายกเลิกไปแล้ว แจ้งแจ้ง ยกเลิกเมื่อวัน
ยกเลิกไปแล้ว ถ้าถ้าโอเคเราบอกเราไม่เอาแล้วบัตรอันเนี้ย วันที่เจ็ดเราก็ไม่มาร่วมรายการแล้ว ถ้าคุณไม่คืนคุณก็ผิดข้อโกงอะ วันที่แปดกุมภา คือคือ ไม่เป็นไรทีนี้ว่าก็คือ

สามสิบวันไงก็ไปทำบนโรงพักแล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้

จะดูคอนเสิร์ตก็ไม่ได้ดูถูกต้องไหมฮะ
นี่แหละครับที่หน้าโรงแรมดังกลางเมืองสุพรรณบุรี
แฟนคลับคุณปาวลีพรพิมล

เขาก็รวมตัวกันโวยใส่คนจัดงานแล้วครับ

แล้วก็บอกว่าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
นี่แหละหกโมงเย็นพี่ป้าน้าอามาเจอกันได้เลย
ศิลปินดาราคับข้าง
ปรากฏว่าโอ้โหพี่ป้าน้าอาของเรา
แต่งตัวอาบน้ำหล่อสวยเลยนะ

บางท่านขับรถมาจากเดิมบางนางบวช

เพื่อจะมาชมคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ
คุณลุงอนบกลิ่นน้ำหอม
บอกว่าตัดสินใจช่วยซื้อบัตร

คนขายบอกว่าหาทุนไปปรับปรุงภูมิทัศน์

และก็ส่งเสริมการดำเนินงานด้านการท่องเที่ยว
และกิจกรรมสาธารณกุศลอันเป็นประโยชน์
และก็อยากมาเจอน้องเปล่าอยากมาเจอศิลปินนักร้อง

ไม่คิดว่าจะมาเจอเรื่องแบบนี้นะครับ
ทำแบบนี้ถือว่าไม่ให้เกียรติคนบ้านเดียวกันเลยนะครับ
เราเห็นว่ามันเป็นการ การกุศลกุศลด้วย

ส่วนเขาจะเลื่อนเนี่ยเขาก็ไม่เห็นมีบอก

เลื่อนเขาบอกเลื่อนเป็นวันที่เจ็ดเมษา
ซึ่งหน้างานนะเรามารู้ที่หน้างานนี่นะว่า

ซึ่งไม่มีหนังสือบอกกล่าวกับเราเลย
ผมถามทุกคนว่ามีหนังสือบอกกล่าวไหมไม่มี

เราก็เลยบอกว่าจะขอเงินคืนก็แล้วกัน
นี่บัตรใบละเท่าไหร่ครับ สองพัน โอ้บัตร

พี่ป้าน้าอาบอกโอ้เลื่อนกันก็ไม่บอก
แล้วเจ็ดเมษาจะมาแล้วจะได้ดูหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจ
ไม่เอาดีกว่าคืนเงินดีกว่านะครับ
ทางเจ้าของงานก็ยื่นข้อเสนอใหม่บอกว่า

จะขอคืนให้ภายใน สามสิบ วันนะ

ก็นี่แหละฮะต้องมีการถกมีการเถียงกัน
สุดท้ายบรรดาแฟนเพลงกว่าร้อยชีวิต
ก็ต้องพากันไปแจ้งความที่โรงพักเมื่อคืน

บอกว่าโอ้โหจะต้องกลับอำเภออีก
ขับรถกลับแบบเกอร์มาเกอร์นะฮะ
ผิดหวังเสียใจนะ

แล้วเอาน้องเป่ามาแอบอ้างหรือเปล่า
เออนะฮะตรวจสอบกันต่อไปอีกนะครับ